นั้นเราต่อกันที่อีกหนึ่งนางฟ้าขวัญใจหนุ่มเลยละกันนะคะ
สำหรับน้องอิงวรรณฑรนักร้องสาวเสียงดีแถมสวยมากด้วย
นอกจากจะสวยจะน่ารักแล้วคุณผู้ชมเชื่อไหม
เนี่ยเป็นสายบุญตัวจริงเสียงจริงเลยนะคะ
ซึ่งน้องอิ๊งได้เปิดใจกับบันเทิงไทยรัฐของเรานะคะว่า
ถึงแม้ว่าจะไม่ใช่สายมูโดยตรงแต่อิ๊งเนี่ยเป็นคนชอบเข้าวัดทำบุญสวดมนต์
แล้วก็ชอบบริจาคช่วยเหลือโรงพยาบาลต่าง
เพราะเชื่อว่าผลบุญเหล่านี้จะช่วยให้แคล้วคลาดปลอดภัยปราศจากโรคร้าย
บุญจะส่งให้เราสุขใจบุญจะส่งให้เราสุขใจ
อ้าวลอยกระทงระวังนะคะ ไปลอยกระทงกันเดียวเลยเออ
อันนี้แซวนะคุณผู้ชมนะอย่างครั้งนึงเนี่ยอิ๊งเล่าให้ฟังนะว่า
คุณย่าของเธอเนี่ยเคยป่วยแล้วก็สุดหนักแล้วปรากฏว่ากลับมาหายดี
เขาก็เลยเชื่อว่าการให้กับโรงพยาบาลนอกจากเราจะได้บุญแล้ว
ยังเป็นการช่วยเหลือผู้ป่วยคนอื่นด้วย
อย่างอีกครั้งนึงเนี่ยที่น้องอิ๊งต้องเข้าผ่าตัดก็เคยสวดมนต์ขอพร
แล้วจู่จู่อาการป่วยที่เป็นหนักเนี่ยก็ทุเลาลงอืม
ส่วนในอนาคตนะคะใครที่เป็นสายมูก็สามารถแนะนำอิงได้นะ
เพราะที่ไหนว่าดีอิ๊งพร้อมยกมือขอไปด้วยคนค่ะ
ถ้าเกิดมีใครมีอะไรแนะนำบอกได้นะคะ
ชอบแบบชอบไปวัดเพื่อเคลียร์จิตใจตัวเองใช่ไปนั่งคุยกับพระอะไรอย่างนี้ค่ะ
เหมือนครั้งหนึ่งอะเคยคุณย่าเคยป่วยมากๆเราก็เลยเหมือนแบบจะเน้นเป็นบริจาคอะไรอย่างนี้มากกว่าค่ะ
เวลาเรามีอะไรที่แบบเจ็บป่วยส่วนมากก็จะไหว้พระเอา
เห็นไหม บุญจะส่งให้เราสุขใจบุญจะส่งให้เราหน้าสวยเห็นไหม

เขาทำบุญเยอะแล้วเขาก็เลยมีแต่สิ่งดีเกิดขึ้นนะคะเป็นเรื่องราวที่ดี
แต่ว่าของพลอยเนี่ยภาระ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ชัดเลย ค่ะ

ใช่ขอเวลาเราขอเราต้องขอให้ละเอียดด้วย
คุณพลอยเขาหวังเรื่องตัวเลขอย่างเดียวนั่นแหละเขาไม่ได้ขออะไรหรอก
ใช่ตอนนี้ก็มีแต่ความหวังเรื่องนั้นอย่างเดียว